คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
ที่เชียงใหม่มันมีการชิงรถแท็กซี่เกิดขึ้น
เดี๋ยวไปไล่เรียงกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้นะรถแท็กซี่ที่ถูกขโมยไปต้องไปตาม

ได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุชิงรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
ทะเบียนททหารขอไข่สามเก้าหนึ่งเชียงใหม่
เกิดหน้าห้างเลยค่ะที่ถนนมณีนพรัฐที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็รุดไปตรวจสอบไปเจอกับนี่ค่ะ
เป็นโชเฟอร์คือนายมงคลสุขศึกพ่ายอายุสี่สิบเจ็ดปีรอตำรวจอยู่
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังคุณตำรวจก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ
ผมรับผู้โดยสารมาคนนึงก็รับมาจากหน้าห้างสิบสองห้วยแก้ว
ที่ตัวเมืองเชียงใหม่ก็จะให้มาส่งที่หน้าห้างตรงนี้ค่ะ
พอขับรถมาจอดหน้าห้างแล้วเนี่ยปรากฏว่าผู้โดยสารคนนั้นเนี่ย
เขายื่นกุญแจรถให้กับโชเฟอร์
เพื่อให้ช่วยไปขับรถออกมาจากลานจอดรถให้หน่อย
เพราะว่ามีเรื่องมาทีนี้ โชเฟอร์ก็เลยเดินไปที่ลานจอดรถ
แต่ปรากฏว่าผู้โดยสารคนนั้นเขาลุกจากที่นั่งผู้โดยสารด้านหลัง
แล้วก็มาขับรถแท็กซี่แล้วก็เร่งเครื่องออกไปเลยค่ะ

โชเฟอร์ก็เลยต้องแจ้งตำรวจแจ้งสหกรณ์แท็กซี่ให้สกัดจับ
ทีนี้ต่อมาค่ะเพื่อนกลุ่มรถแท็กซี่ด้วยกัน
จอดอยู่ในซอยฝั่งตรงข้ามสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
แล้วก็ต้องแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจให้มีการนำตัวมาสอบสวน
ซึ่งตอนนำตัวมาสอบสวนได้เนี่ยนะคะ
ผู้โดยสารคนนั้นก็อยู่ในสภาพเมาไม้เมาเหล้าเลยค่ะ
ทราบชื่อก็คือนายสารวุฒิแสนคำอายุ สามสิบเก้า ปี
แล้วก็มีแผลโดนทำร้ายร่างกายใบหน้าก็โดนทำร้าย
ตำรวจก็เลยเชิญไปสอบสวนที่โรงพัก

บอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมยรถแท็กซี่นะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมไปดื่มเหล้าที่ร้านแถวสิบสองห้วยแก้ว
แล้วผมก็ไปจีบผู้หญิงที่เขามีแฟนแล้ว
พอไปจีบผู้หญิงไอ้ฝ่ายแฟนผู้ชายก็ไม่พอใจ
เลยพาพวกเป็นสิบคนเลยมารุมทำร้ายนายสารวุฒิ

ทีนี้นายสารวุฒิก็เลยเดินโซซัสโซเซออกมา
มาเจอรถแท็กซี่ก็เลยโบกให้มาให้มาที่โรงพัก
แต่ทีนี้พอมาถึงหน้าห้างเนี่ยบอกให้โชเฟอร์จอด
แล้วก็เอากุญแจให้บอกให้โชเฟอร์
ช่วยไปขับรถเก๋งของนายสารวุฒิตามไปที่โรงพักให้หน่อย
เดี๋ยวตัวผมเนี่ยจะขับรถแท็กซี่เองจะตามมาที่โรงพัก
แต่ไปมาแท็กซี่นี้ที่มาไม่ถึงโรงพักเพราะอะไร
หลงค่ะหลงซอยจนมาถูกกลุ่มแท็กซี่เนี่ยเขาล้อมจับ
อันนี้เขาให้ข้อมูลแบบนี้นะ ทีนี้หลังจากสอบสวน อือฮึ
โชเฟอร์แท็กซี่ก็ยืนยันว่าอ้าวถ้าเกิดว่าผู้โดยสาร
คือนายสารวุฒิไม่ใช่คนร้ายจริงหรือว่าโดนวัยรุ่นทำร้ายมาจริงเนี่ยนะ

เพราะว่าตัวนายสารวุฒิเขายืนยันเขาไม่ได้มีเจตนาจะชิงรถแท็กซี่ใช่ไหม
ใช่แต่แต่ผมขอค่าโดยสารได้ไหมโชเฟอร์แท็กซี่บอก
แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปขับรถแท็กซี่ของผมต่อ
ส่วนนายสารวุฒิที่เป็นผู้โดยสารตำรวจสอบสวนแล้ว
คือโดนทำร้ายในพื้นที่ของสพช้างเผือก
ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปทำแผลที่โรงพยาบาลก่อน
แล้วก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่โรงพักในพื้นที่
จะได้ไปสืบหาตัวผู้ที่กระทำผิดที่บอกว่าเป็นวัยรุ่น
มารุมเนี่ยตามจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เรื่องมันซับมันซ้อนมันงงหน่อยนะครับ